เริ่มต้นที่การซ้อมริ้วขบวนเมื่อวานนี้นะฮะ

ค่ะเมื่อวานก็เป็นการฝึกซ้อมริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศ หนึ่ง
ของพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เมื่อวานนี้มีประชาชนนับพันคนเลยค่ะไปร่วมงานที่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่และสมพระเกียรตินะคะ
เรานำบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วก็ติดตามกันอีกครั้งหนึ่ง
ก่อนจะฝึกซ้อมนะคะจะมีการใช้พลฉุดชักนะคะ
ซึ่งพลฉุดชักนั้นก็เชิญราชรถพระยานมาศเกรินบันไดนาคทั้งหมดของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศหนึ่งถึง
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ออกจากโรงราชรสพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เมื่อท้องฟ้าโดยรอบพระบรมมหาราชวังสว่างสดใส
เจ้าพนักงานให้สัญญาณรัวกลับริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่หนึ่ง
ก็เคลื่อนขบวนตามจังหวะกลองไปตามถนนสนามชัย
เลี้ยวซ้ายเข้าถนนท้ายวังและสิ้นสุดที่หน้าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม
ซึ่งเป็นจุดที่สองของริ้วขบวนซึ่งเป็นจุดของริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง
จากนั้นเวลา เก้านาฬิกายี่สิบแปดนาทีกำลังพลฉุดชักราชรถ
ได้เชิญราชรสน้อยและพระมหาพิชัยราชรส
ปีกลองชนะ เครื่องราชอิสริยยศ เครื่องราชูปโภค กระบวนกองทหารตาม
ตำรวจม้า นักเรียนโรงเรียนวชิราวุธ และข้าราชบริพารร่วมในริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สอง
เคลื่อนไปตามจังหวะเพลงพญาโศกเพลงสันเสริญเสือป่าและเพลงสรรเสริญพระนารายณ์
เคลื่อนไปตามถนนสนามชัย เข้าสู่ถนนราชดำเนินใน ผ่านหน้ากระทรวงกลาโหม ศาลหลักเมืองและศาลฎีกา
เข้าสู่ท้องสนามหลวง เพื่อเข้าริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศที่สาม
อันเชิญพระโกรธทองใหญ่ประดิษฐานบนราชรสปืนใหญ่
เพื่อเคลื่อนเวียนพระเมรุมาตรโดยอุตราวัด เวียนซ้ายสามรอบ
ก่อนเชิญพระโกรธพระบรมศพขึ้นประดิษฐานบนพระจิตกาธานในพระเมรุมาตร
ใช้เวลาซ้อมกว่า ห้า ชั่วโมงนะคะ
สำหรับการฝึกซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศในพื้นที่จริงจะมีอีกสองครั้ง
ค่ะ คือวันที่ สิบห้า และ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม เพื่อความพร้อมเพรียงอย่างสมพระเกียรติ
ก่อนถึงวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพวันจริงที่จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ค่ะ ครับ